หนึ่งการแข่งขันที่เขามักจะจัดกันก็คือการแข่งขันที่เป็นศักดิ์ศรีของสองหมู่บ้าน
ที่นี่เลยที่จังหวัดกำแพงเพชร
ไปดูลีลาของศึกนี้กันเลยครับ
คุณผู้ชมพาไปผิดจังหวัด
เล่าใหม่อีกทีที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ อ๋อ เพชรเหมือนกัน

อำเภอวังโป่งจัดกันที่บริเวณลานวัดยางงาม
โอ้โหที่ยืนอยู่นี่นี่
นี่ผู้ใหญ่บ้านนะ ผู้ใหญ่บ้านของสองหมู่บ้านก็คือหมู่สิบห้ากับหมู่สอง
หมู่สิบห้านี่ส่งผู้ใหญ่โก้มาส่วนหมู่ที่สองเนี่ยส่งผู้ใหญ่พจน์มา
ระดับผู้ใหญ่มาปะกันเลยนะจ๊ะ
อ้าวงานนี้ไม่มีใครยอมใครหรอกครับ
พอขึ้นไปบนเวทีในการต่อยมวยทะเลนี่แหละครับ
นี่ก็ต่างคนต่างยับยับออกลีลาแล้วก็พากัน
ลงไปเลย ทั้งคู่อย่างพร้อม
คือสร้างความสามัคคีอย่างที่น้องใบตองบอก

ใช่ ต่อยก็ต่อยด้วยกันจ้า
นี่ออกจะสโลโมนิดนึง เขาต่อยเลยเขาจิ้ม
กันนะคะ อ๋อหยอกล้อ หยอกล้อ เอานี่ไง

เตงเตงหล่นแล้ว ว่า นั่น ไงเออ

ไอ้ตอนหล่นก็ตกแล้วจ้า

ที่ว่ามันไม่ใช่แค่ต่อยมวยทะเลนะ
ลีลาของคนภาคสิครับ
จ้างมาร้อยแต่เล่นเนี่ยโอ้โหเป็นพัน
มันขนาดไหนไปดูไปฟังเสียงแกดูฮะ

ใช่ไหมใช่เพราะว่าคู่ต่อมาเป็นเหล่าบรรดาลูกบ้าน
จูงไม้จูงมือกันขึ้นไปแสดงฝีมือบ้างนี่ศักยันต์มาเลยนะ
น่าจะเป็นศักยันต์หลวงปู่เข็ม

เพราะว่าดูจากภาพและท่าทางแล้ว
ต่างฝ่ายต่างก็พากันลงทะเลเหมือนกัน เอาเนี่ยครับคือแข่งขันกัน
แบบนี้นะเป็นการสร้างความสมัครสมาธิสามัคคีไม่ได้เน้นกันที่ผลแพ้ชนะแต่ประการใดให้ทั้งสองหมู่บ้านเนี่ยรักไข้ปรองดองกัน
เพราะว่างานนี้เขาจัดหลังจากที่เขาได้ร่วมกันทอดกระถิ่นสามัคคี
ประจำปีเป็นที่เรียบร้อยของทั้งหมู่ที่สองและหมู่ที่สิบห้า
ที่นี่ครับที่ตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์
ย้ำกันตรงนี้อีกทีคือแต่ละพื้นที่แต่ละหมู่บ้าน
เขาก็จัดงานที่แปลกแล้วก็แตกต่างกันออกไป
แต่ทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อเป็นการให้ชาวบ้าน
เขาได้ออกมาทำกิจกรรมร่ วมกันและเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีนั่นเอง ใช่
ก็ผู้ใหญ่นี่ลงมาต่อยเองเลย
คุณก็น่าจะเป็นกิจกรรมดีที่สร้างความสมัครสมาธิสามัคคีกันในชุมชนด้วยนะคะ